คุณผู้ชมค่ะจากเรื่องดราม่าร้อนนะคะมาต่อที่เรื่องราวความหวานกันบ้างดีกว่า
กับคุณพีเคนะคะพิธีกรคนเก่งของเรานี่แหละ
ถือเลิกดีค่ะวันที่สองเดือนสองปีสองพันยี่สิบนะคะ
ควงหวานใจเขาน้องโยเกิร์ตเข้าประตูวิวาค่ะ
หลังจากคบหาดูใจกันนานถึงแปดปีเลยนะ
ซึ่งบ่าวสาวค่ะก็จูงคือมือกันมาเปิดใจถึงงานฉลองมงคลสมรสที่จะมีขึ้นในค่ำคืนนี้นะคะ
ว่ามีธีมชิลเรียบง่ายไม่เน้นพิธีรีตองมากมายค่ะ
อกจากนี้ยังแง้มไปถึงสินสอดทองมั่นเออว่าตามความเหมาะสมนะ
แหวนเพชรเนี่ยก็สี่กรัฐกำลังสวยงาม
ส่วนเรื่องทายาททั้งคู่ขอเบรกไว้ก่อนนะคะ
รวมถึงสถานที่ฮานีมูลที่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้วางแผนอะไร
แต่คาดว่าจะไปรับลมทะเลที่ไหนสักแห่งนี่แหละค่ะ
ก่อนจะเผยคำหวานให้กันต่อหน้าสื่อนะจ๊ะ
ไม่ได้โยที่เป็นคนเปลี่ยนเขาโยว่าเขาเป็นคนเปลี่ยนตัวเองมากกว่า
เหมือนเราเจอกันถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะอะไรอย่างนี้
พอมีเขาอยู่น่ะชีวิตมันก็ดีขึ้นกว่าเดิมมันสุขสบายกว่าเดิม
มีคนมีคนที่รักเราจริงมีคนที่เราฝากชีวิตได้
ในวันที่เราเหนื่อยมากหรือว่าไม่สบาย
มันเป็นความรู้สึกที่ดีที่สุดแล้วเพราะฉะนั้น
อย่าใช้คำว่ากลัวเมียเราให้เกียรติซึ่งกันและกันดีกว่า
ไม่ค่อยเอาอะไรกับคำพูดเท่าไหร่ล่ะคำพูดคนมาลืมได้
แต่เอาเป็นวิธีที่เราปฏิบัติกับเขามาตลอดอย่างนี้แปดปีเราเป็นยังไง
แล้วก็เป็นผมเป็นผมอย่างเงี้ย ตั้งแต่วันแรกเลยนะ
แต่คนนี้บอกได้เลยว่าไม่เคยเปลี่ยน

บางทีไม่ได้บอกด้วยคำพูดแต่มันก็มันบอกด้วยการกระทำด้วยแววตา ก็ เออ
บนโลกนี้ก็ไม่มีใครที่อยากจะใช้ชีวิตด้วย

โอ้โห น่ารักมากคู่ นี้ลุ้นจริงๆ วีดมาก

คืออิจฉาคุณน้องเจ้าสาวน้องโยเกิร์ตด้วย
เพราะว่าอะไรทริปแต่ละทริปนะ
พี่พีเคพานั่งฮออย่างนี้ไปเที่ยวอย่างนี้

ก็สมกับความรักที่มีให้กันมาอย่างยั่งยืนยาวนานนะคู่นี้คบกันมา
มากเลยนะคะและที่สำคัญทั้งคู่จดทะเบียนสมรสแล้วนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วด้วยถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อย ฝ่าฟันข่าวดราม่า